ความคืบหน้ากรณีของผู้ชายนะฮะที่โหดมาก
ซ้อมภรรยาซ้อมตลอดเวลาตั้งแต่แต่งงานกันที่แม่เขาบอกนะ
อืมล่าสุดก็ถูกซ้อมจนเสียชีวิตนะครับเมื่อสิบมกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็หลบหนีไปแต่เนี่ยเป็นคลิปภาพที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้สี่ห้าเดือนที่แล้ว ค่ะ
แล้วพอฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาเนี่ยถูกซ้อมครั้งล่าสุดสิบมกราคมแล้วเสียชีวิต
เขาเอาคลิปมาแชร์กันอีกใช่เพื่อให้เห็นความโหดร้ายของผู้ชายคนนี้
ว่ามันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดไม่ใช่เพิ่งเกิด
ถูกต้อง วันนั้นมาที่ที่ทำงานของภรรยาที่เสียชีวิตแล้วผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้
ภรรยาเนี่ยเหมือนกับวิ่งหนีลงจากรถเข้าที่ทำงาน แล้วเนี่ยคือจิกจิกหัวค่ะ
ตามมาลากมาเตะนะครับ ที่สุดแล้วก็ พาภรรยาออกจากที่ทำงานที่เป็นโชว์รูมรถยนต์ไปได้นะ
ซึ่งทางหัวหน้างานเขาบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คือ สี่ห้า เดือนแล้ว
ตอนนั้นก็ยังแนะนำฝ่ายของผู้ที่ถูกทำร้ายก็คือนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจ
ไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหาถ้าเกิดว่าเลิกกันไปอะไรกันไปกลายเป็นว่าลูกจะไม่มีพ่อ
ถูกต้องลูกเพิ่งสามขวบนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายธนพัฒน์ หรือว่าศักดิ์ชัยนะมีสองชื่อ
นามสกุลสงวนเขียวอายุยี่สิบแปดปีนะครับชื่อเล่นคือนายทน
ก็ทำร้ายร่างกายภรรยาคือนางสาวสุกัญญาครั้งล่าสุดสิบมกราคมจนเสียชีวิต
พอทำร้ายร่างกายภรรยาแล้วเอาภรรยาขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ไปร้องเรียกให้คนช่วยเขาก็ช่วยพาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าน้องเมย์ก็เสียชีวิต
แล้วตัวเองก็ฉวยโอกาสในการ พาภรรยาส่งโรงพยาบาลแล้วชุลมุนวุ่นวายเนี่ยหลบหนีไป
ตำรวจสพเมืองสตูนออกหมายจับเอาไว้แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็พยายามกดดันให้ออกมามอบตัวอยู่
ส่วนนางสาวสุกัญญาหรือว่าน้องเมย์ที่เสียชีวิต
ญาติญาติก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียด
แล้วก็ได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามด้วยการฝังไปเรียบร้อยแล้ว
คือแม่ของนายธนพัฒน์เนี่ยหรือว่านายทนบอกว่าลูกชายเนี่ยโทรมาหานะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมามอบตัววันพรุ่งนี้ ที่เป็นวันจันทร์ สิบสี่มกราคมตามเวลาราชการ
ค่ะเขาบอกขอเวลาทำใจใช่ไหมคะ ขอเวลาทำใจ
แต่ว่าก็มีรายงานว่าแม่ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยก็บอกว่าเขาก็รักเมียมากอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่แม่เองก็บอกเหมือนกันว่าจริงแม่ก็พยายามแยกสองคนออกจากกันเพราะว่าสงสารลูกสะพ้าย
เพราะรู้ว่าลูกชายเนี่ยอารมณ์รุนแรงแล้วก็ซ้อมเมียตลอดเวลา
แม่เขาเป็นร่างทรง เขาบอกว่าเนี่ยดูดวงไว้แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอะไรพยายามจะแยกแต่ว่าเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้แต่ล่าสุดลูกชายโทรมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว
ขอเวลาพักใจสักวันสองวัน แล้วก็เห็นว่าเป็นวันหยุดราชการ เดี๋ยวไปแล้วจะไม่เจอเจ้าหน้าที่อะไรก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป
คือเอาว่ากลัวมาแล้วเดี๋ยวทำเรื่องประกันตัวไม่ทันไม่เจอเจ้าหน้าที่จะติดคุกว่าอย่างนั้น อืม อ่า
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนานครภูมิกับการสพเมืองสตูลเปิดเผยว่า
จนถึงขณะนี้ยืนยันว่าตำรวจยังไม่ได้รับการประสานจากตัวผู้ต้องหาหรือว่าญาติคนใดทั้งสิ้นว่าจะมามอบตัววันพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นชุดสืบสวนยังเร่งอย่างเต็มที่ในการไล่ล่าติดตามตัวนายธนพัฒน์ให้ออกมามอบตัวนะครับ
เชื่อว่ายังคงกบดานอยู่ในพื้นที่ก็คือจังหวัดสตูนนะครับ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับเราได้สอบถามไปยังเพื่อนของ นางสาวสุกัญญาที่เสียชีวิต
เกี่ยวกับประเด็นที่ว่า เนี่ยนางสาวสุกัญญาก็ถูกฝ่ายชายเนี่ยทำร้ายทุบตีมาตลอด ตั้งแต่แต่งงานกันเนี่ยนะครับ
คือไม่เว้นเลยทำร้าย ทุบตีมาตลอดไม่หยุดเลยนะครับ เพื่อนๆของ นางสาวสุกัญญาบอกว่าที่ นางสาวสุกัญญาเคยเล่าให้ฟังอะนะ อืมค่ะ
ก็เพราะว่าเห็นแก่ลูกถึงไม่ยอมเลิก ไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหา
และที่สำคัญก็คือ นายธนพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ยขู่เอาไว้ว่า ถ้า น้องเมย์เลิก หรือว่าหนีไปนะ จะฆ่ายกครัวอืม
คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าครอบครัวเธอด้วย
ใช่เธอก็เลยกลัวแล้วก็ยอมทนอยู่แต่ถูกทำร้ายตลอด
บอกว่าให้ช่วยแจ้งรถพยาบาลให้หน่อย

ถูกทำร้ายร่างกายมาแต่ไม่ได้บอกนะว่าตัวเองทำร้าย

หลังจากนั้นทางกู้ชีพเทศบาลคลองขุดเขาก็ได้รับแจ้ง
เขาก็มารับตัวผู้บาดเจ็บไปนะครับ
นายธนพัฒน์ยังขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังไปนะ
หลังจากนั้นรถของโรงพยาบาลก็มารับช่วงต่อ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ปั๊มหัวใจตลอดเวลา
ส่วนผู้ต้องหาก็ขึ้นรถพยาบาลไปกับภรรยาด้วย

ใช่เขาก็ต้องปั๊มหัวใจตลอดเลย
หลังจากนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลทางภรรยาเนี่ย
ถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ใช้จังหวะตรงนี้
หลบหนีไปเลยค่ะแล้วภรรยาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
นายอำนวยอานับพนักงานฉุกเฉินการแพทย์เทศบาลตำบลคลองขุด
ที่เข้าไปช่วยเหลือนางสาวสุกัญญาหลังจากเกิดเหตุการณ์
เล่าว่าวันนั้นนะครับวันเกิดเหตุเนี่ย
มีการแจ้งขอความช่วยเหลือเรื่องมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว
ตัวเองกับเจ้าหน้าที่รวมสามคนก็เข้าไปในที่เกิดเหตุ
พบว่าผู้บาดเจ็บไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
แล้วก็สอบถามนะว่าเอ๊ะนี่เขาไปถูกอะไรมา
คือทางการแพทย์ก็ต้องถามก่อนเขาจะได้ช่วยได้ถูก

นายธนพัฒน์ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ต้องถามให้ช่วยคนก่อน
เจ้าหน้าที่อีกคนนึงก็พยายามถามเพราะว่าอยากรู้ข้อมูลไง
ว่าไปโดนอะไรมายังไงจะได้ช่วยถูก จะได้ช่วย ถูก
นายธนพัฒน์ก็บอกว่าเอาเขาประสบอุบัติเหตุมาอืมอ่า
เดี๋ยวลองฟังที่เจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ผู้หญิงก็นอนราบราบกับพื้น ราบกับพื้นถึงก็มีผู้ชายคนนึงเขายืนอยู่อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้กับเขา ผมก็ ผมก็ลงไปก็จับชีพจรใช่ไหมครับเขาไม่มี
ก็มีชาวบ้านเขาก็มุงมุงดูกันหลายคนหน้าบ้านเลยนะ
ผมไม่ทราบว่าเป็นหน้าบ้านของใคร
พอปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มพอปั๊มเสร็จ
ก็ พายบอล ขึ้นรถ
การรายงานโรงพยาบาลบอกว่าคนนั้นหมดสติไม่รู้สึกตัว
กำลังปั๊มอยู่ที่จุดเกิดเหตุใช่ไหมครับ
ปั๊มเสร็จก็บอกว่าให้รถโรงพยาบาลมารับร่วม
แล้วก็เอาถ่ายผู้ป่วยลงจากรถก็ ขึ้นรถรถพยาบาล
ผมก็ขึ้นไปปั๊มขึ้นไปปั๊มบนรถพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
พอปั๊มเสร็จ ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ปั๊มเหมือนกัน

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะมูลนิธิธรรมรังศรีจังหวัดสตูนเนี่ย
ก็นำร่างของนางสาวสุกัญญาหรือว่าน้องเมย์กลับมาที่บ้านแล้ว
เพื่อจะนำมาฝังตามประเพณีทางศาสนาอิสลามค่ะ
ครอบครัวแล้วก็คุณแม่เนี่ยโอ้โหเศร้าเสียใจมากนะคะครับ
โดยจากนี้ก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการดูแลหลานวัยสามขวบ
เรียกหาแม่ตลอดเวลาโดยเฉพาะช่วงการนำศพไปฝังค่ะ
น้องถามนะคะว่ามะคนอิสลามเขาจะเรียกแม่ว่ามะ
บอกมะลงไปในหลุมทำไมทำไมต้องฝังมะมะอยู่ในนั้นเหรอ
ถามไม่หยุดนะคะถามเวียนอยู่แบบนี้เรื่อย
คนแถวนั้นคือ ก็ไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะพูดอะไร
กลับไปให้เด็กวัยสามขวบเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอก
เพื่อนบางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงร้องไห้ออกมากับ
ภาพที่เห็นนะคะครับซึ่งญาติของน้องเมย์นะคะที่นำศพไปผ่าพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินเนี่ยบอกว่าจากการผ่าร่างของน้อง
เมย์หมอที่ตรวจพิสูจน์บอกว่าร่างกายภายในเนี่ยบอบช้ำมี
เลือดข้างภายในซี่โครงหักทั้งสองข้างปอดแตกม้ามช้ำตับแตกค่ะ
สอดคล้องกับที่นางทองหลางลำพองชาติวัยหกสิบปีแม่ของน้องเมย์เล่าให้ฟังนะคะว่า
น้องเมย์กับนายทนเนี่ยแต่งงานกันมาสี่ห้าปีแล้ว
ตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีนี้เนี่ย ถูกสามีทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
ถึงแม้แต่ตอนท้องลูกอะค่ะ ก็ยังทำ
ลูกสาวไม่เคยโตเถียงเลยไม่เคยต่อสู้ไม่เคยทำอะไรกลับ
จนกระทั่งตอนนี้ หลานเนี่ยสามขวบแล้ว
นายทนก็ยังคงไม่เลิกพฤติกรรมนี้ยังคงหาเรื่องทะเลาะ
แล้วก็ยังคงทำร้ายร่างกายน้องเมย์อยู่
นายซีฟานบากุสันอดีตหัวหน้างานของน้องเมย์บอกนะคะว่า
น้องเมย์ออกจากบริษัทมาห้าเดือนแล้ว
หลังจากที่เห็นตามคลิปที่ว่านายโทนมาซ้อม
ถึงที่บริษัทที่ว่าจิกหัวลากออกไปนั่นนะคะ

ครั้งนั้นเนี่ยน้องเมย์มาปรึกษานะว่า

จนไปมีไปมีแฟนใหม่
คือนายทนเนี่ยไปมีแฟนใหม่ ไปมีแฟนใหม่แล้ว
แต่พอน้องเมย์มีเงินมากขึ้นคือทำงานมีรายได้มากขึ้น

คือหัวหน้างานบอกว่าพอน้องเมย์มาได้งานที่โชว์รูมรถยนต์แห่งนี้
แล้วเขาก็มียอดของยอดขายอะไรเนี่ย

เพราะว่าแม่ของน้องเมย์เนี่ยบอกว่า
โอ้โหนายนายธนพัฒน์เนี่ยนายทนเนี่ยนะ

ขนาดตอนเขาท้องยังซ้อมอะนะครับ
ก็ตอนนี้เพื่อนของน้องเมย์นะครับก็เห็นใจที่ทางฝั่งคุณแม่ของน้องเมย์เองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรฐานะ
ยากจนนะครับอายุก็มากแล้วตอนนี้ลูกสาวเสียชีวิต เพราะว่าถูกลูกเขยทำร้ายร่างกายนะครับ
แล้วก็ยังมีหลานชายวัยสามขวบที่ต้องดูแล ก็เลยช่วยกันบริจาคเงินต่างๆนะครับ
ในการที่จะมอบให้กับแม่ของน้องเมย์เพื่อจะได้ดูแลหลานกันต่อไปนะ
คืออนาคตของเด็กนะสามขวบ

ก็กลายเป็นว่ากำพร้าแม่แม่ต้องมาตายพ่อเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยเห็นอะไรบ้าง